ล่าสุดมีการโพสต์คลิปเสียงและอ้างว่าเป็นการพูดคุยกันกับคุณเบิร์ตแฟนของคุณตังโม
แล้วคุณเบิร์ตเองในคลิปนั้นก็บอกว่า
ทางด้านวันที่เกิดเหตุเนี่ยกระติกให้โมไปช่วยรีวิวเรือลำที่เกิดเหตุ
แต่คุณแตงโมไม่รู้แล้วก็ไม่ได้เงินด้วยไปฟังครับ
แล้วคือที่โมไปเนี่ยเหมือนโมอะ
ให้กติกชวนโมไปเพื่อไปโปรโมทเรือไอ้ลำเนี้ย
แต่โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์
อ่าจากไอโปรโมทเรือลำนั้น
ใช่ เพราะเรือลำนี้มันจะทำเรือเป็นเที่ยวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
คือคลิปเสียงคลิปนี้เนี่ยทางบางแจ๊กเองก็อ้างว่าเป็นการพูดคุยสนทนากันกับคุณเบิร์ตนะฮะ
โดยอ้างว่ากระติกก็คือผู้จัดการเนี่ยนะฮะ
ชวนคุณแตงโมไปโปรโมทเรือลำนั้นแต่ว่าแตงโมไม่รู้แล้วก็ไม่ได้เงินด้วย
พร้อมระบุข้อความว่าไหนบอกไม่มีการรับงาน
บอกเป็นแค่การไปนั่งเรือกินดื่มเล่นทั่วไป
แล้วทำไมแตงโมต้องไปเตรียมหาข้อมูลในการพรีเซนต์เรือตั้งแต่ตีสี่
เพื่อความกระจ่างทีมข่าวเราก็ติดต่อไปทางบังแจ๊กเป็นการคอไปคุยกันอีกทีนึง
สอบถามบางแจ๊กว่าที่นำคลิปเสียงมาลงยืนยันได้ไหม
แล้วก็ยืนยันว่าคืนนั้นกระติกชวนแตงโมไปรับงานจริง
โดยต้องการให้แตงโมไปโปรโมทเรือลำนั้น
ซึ่งเรือที่จะโปรโมทเนี่ยเป็นเรือที่จะเอาไปใช้เป็นเรือท่องเที่ยวแล้วยืนยัน
แตงโมก็ไม่ได้เงินจากงานนี้ นะฮะส่วนภาพที่เป็นการโพสต์ของนางแบบต่างๆบางแจ็คเนี่ยเอามาทำเป็นคลิปให้แล้วก็บอกว่า คือกระติกเนี่ยได้มีการแคปรูป
หญิงสาวชาวต่างชาติแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปเป็นคอลเลคชั่นต่างบนเรือ
แล้วก็ส่งรูปนี้ให้แตงโมว่าวันที่ไปเนี่ยให้แต่งตัวลักษณะแบบนี้
เพื่อไปโปรโมทเรือ ค่ะ นะฮะไปลงเรือเพื่อไปถ่ายรูปโปรโมท
สำคัญภาพเหล่านี้ถูกลบไปแล้วก่อนที่มือถือจะส่งไปถึงมือของบางแจ๊ก
แต่บางแจ๊กสามารถกู้คืนกลับมาได้อันนี้เป็นสิ่งที่บางแจ๊กอ้างนะคุณผู้ชม
ถ้าสังเกตดีมันก็จะมีรูปต่าง
นี่ภาพขวาเป็นรูปที่เขาอ้างว่า
คุณกติกส่งไปให้คุณแตงโมเพื่อแต่งตัวลักษณะแบบนี้มา
แล้วมันก็คล้ายกันกับชุดที่คุณแตงโมใส่ไปนั่งบนเรือในวันนั้น

ไอ้ผ้าคุมเอวลักษณะมันก็คนละลายเนอะ

ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นการรับงานจริงหรือเปล่า

หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความบังเอิญพอดิบพอดีหรือเปล่า

แต่คุณเบิร์ตก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดกับเรื่องนี้นะครับ

ที่แม่พนิดาจะไม่ยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมต่อสารโดยตรง
เพราะว่าคดีหลักฐานต่างที่จะไปมองเรื่องของการฆาตกรรมยังไม่ชัดเจน
ทีนี้กรณีนี้ที่ปรากฏออกมาเมื่อวาน
ทำให้สสเต้ในฐานะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเนี่ยออกมาไลฟ์นะคะ
ออกมาไลฟ์บอกว่าอุ๊ยที่บอกเนี่ยข่าวที่พูดออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นความจริงค่ะ
การฟ้องกลับเนี่ยมันไม่ใช่ฟ้องกลับได้ง่ายได้ง่ายนะครับ
ส่วนโจทย์ส่วนจำเลยเนี่ยจะฟ้องกลับได้ไหมฟ้องกลับได้
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอคดีหลักนะครับรอคดีหลัก
เพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างรอบครอบนะครับเพื่อให้คุณแม่ปลอดภัย
แล้วก็การเบิกความครั้งนี้นะครับ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยเป็นคนเบิกความแทนคุณแม่น้องแตงโมทั้งหมดนะครับ
ซึ่งเราฟ้องแพ่งเนี่ย จากการที่เราคำนวณรายได้
ก็น่าจะ รายได้ตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดถึงอายุห้าสิบเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยล้าน

เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศาลก็จะให้แค่ครึ่งเดียว
เป็นคำยืนยันจากสสเต้นะคะนายมงคลกฤษสุขสินธารานนท์
มีการไลฟ์ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงเลย
กับข่าวลือที่ปรากฏออกมาว่าจะไม่ยื่นฟ้องคดีฆาตกรรม
ยืนยันเดินหน้าฟ้องคดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตอนนี้การเก็บหลักฐานคืบหน้าไปมาก
และในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนจะประชุมจะประชุมทีมงานทุกฝ่าย

ซึ่งการช่วยคดีครั้งนี้มีทีมงานกฎหมายถึงสามทีมด้วยกัน
ก็คือทีมของนายอัจฉริยะ

แล้วก็ทีมของนายชนบทสุภาษีนะคะอดีตผู้พิพากษา
นอกจากนี้จะฟ้องนอกจากจะฟ้องคดีอาญาแล้วอย่างที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้
นายมงคลกฤษกล่าวว่าจะฟ้องคดีแพ่งด้วย
เบื้องต้นกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งเอกสารการจัดงานศพ

รวมถึงการคำนวณรายได้หากมีชีวิตอยู่
ตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดปีจนถึงอายุห้าสิบปี
เบื้องต้นคาดว่าจะฟ้องแพ่ง

เรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาทนะคะ
เอาล่ะมาดูฝากฝั่งของทนายเดชากิติวิทยานันท์กันบ้างค่ะ

ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้เช่นกันค่ะ
บอกว่าเคารพการตัดสินใจของคุณแม่
โดยเท่าที่ทราบคุณแม่น่าจะได้ไปสอบถามความเห็น
กับนักกฎหมายที่เป็นกลางมา
ไม่ใช่นักกฎหมายชุดปัจจุบันแล้ว
ได้ทราบว่าการจะฟ้องต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอ
ไม่เช่นนั้นก็มีผลกระทบทางกฎหมายที่ต้องรับ

เมื่อรู้ว่ามีความเสี่ยงต่อกฎหมายจึงเปลี่ยนใจ
ทนายเดชายังบอกอีกว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกับคุณแม่
หากวันหนึ่งคุณแม่คิดถึง ก็สามารถติดต่อมาได้
ส่วนจะกลับไปเป็นทนายความให้คุณแม่อีกครั้งหรือไม่
ก็คงจะไม่ไปเสนอตัว
แต่ถ้าคุณแม่เห็นว่าตัวเขายังมีประโยชน์เนี่ย
ก็สามารถติดต่อกลับมาได้เสมอนะคะ ครับ